ไปกันต่อกันที่เรื่องน่ายินดีของณเดชน์คุกิมิยะค่ะ
ที่ได้เข้าพิธีอุปสมบทไปเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา
ท่ามกลางความปลื้มปลีติของครอบครัว
รวมถึงน้องสาวคนสนิทยายาอุรัสยาค่ะ
เข้าสู่ร่มกาสวพัฒน์เป็นที่เรียบร้อย

สำหรับพระเอกหนุ่มสุดฮอตณเดชน์คุกิมิยะ
โดยเป็นหนึ่งในผู้เข้าบวชโครงการอุปสมบทและบวชเนคขมะ
เลิมพระเกียรติถวายเป็นพระราชกุศล
แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
เนื่องในโอกาสทรงพระเจริญมชนมพันศา แปดสิบแปด พันศา
ซึ่งแม้จะบวชไกลถึงวัดนาหลวงจังหวัดอุดรธานีค่ะ
แต่คนรักณเดชน์นั้นไม่ว่าจะเป็นครอบครัวคุกิมิยะ
ครอบครัวสเปอร์บันของสาวยายา
ตลอดจนเพื่อนพ้องผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการ
ก็ไม่ยั่นค่ะบุกบันไปร่วมอนุโมทนาบุญกันอย่างคับข้าง
ไม่ว่าจะเป็นผู้จัดละครดาหาไทยรัฐ
แมมทิติมาจายศินีเอสุภาชัยค่ะ
ซึ่งพิธีอุปสมบทนะคะที่จัดขึ้นที่อุโบสถภายในวัดนาหลวง
ไม่มีแม่แก้วหรือว่าสุดารัฐคุกิมิยะ

เนื่องจากทางวัดนั้นห้ามผู้หญิงเข้าไปในพิธี
โดยพระณเดชน์ค่ะได้รับฉายาทางธรรมนะคะว่า
จัตตะสันโล แปลว่าผู้มีลูกศร คือกิเลสอันสละแล้ว
มีกำหนดจะศึกษาพระธรรมเป็นเวลา สิบห้า วันค่ะ

งานนี้นะคะคนที่ปลื้มปิติแล้วก็อิ่มบุญมากที่สุด
หนีไม่พ้นแม่แก้วที่โพสต์ภาพพระลูกชาย
แท็กข้อความถึงแฟนคลับทุกคน
และเหล่าคนรักณเดชน์ต่างก็เข้ามาร่วมอนุโมทนาบุญอย่างคับข้างค่ะ